คุณผู้ชมสำหรับข่าวเย็นแรกไทยรัฐวันนี้เป็นวันหยุดนะคะ
แต่ว่าพรุ่งนี้ต้องจับตาเลยนะคะ
สำหรับการประชุมคณะรัฐมนตรี
นัดแรกของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์สองนะคะ
โดยเฉพาะหลายคนตอนนี้จับตาไปที่ตำแหน่งโคศกรัฐบาล
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี

ส่งรายชื่อเข้ามาไม่ว่าจะเป็นคุณธนกรวังบุญคงชนะ
รองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐ
จำได้ไหม เออคือคนที่จะมาเป็นโฆษกรัฐบาลเนี่ย อ่า
ต้องฝีปากกล้า พูดเก่ง ใช่พูดเก่ง
ต้องคุยกับสื่อมวลชนได้ ประนีประนอมได้
ใช่ค่ะแต่ว่าเอาล่ะล่าสุดมีกระแสรายงานข่าวบอกว่า
วันพรุ่งนี้คณะรัฐมนตรีจะมีการแต่งตั้ง
นางนฤมลพินโยสินวัฒน์สสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังประชารัฐ
เป็นโคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ซึ่งล่าสุดเนี่ยนางนรมนลาออกจากตำแหน่งสสบัญชีรายชื่อของพรรค

แล้วคนนี้แหละค่ะคือก่อนหน้านี้ก็คู่ขี้กันมา
ระหว่างคุณนรมนกับคุณธนกร
แต่เอาล่ะถ้าไปดูโปรไฟล์เนี่ยคุณนรมนโปรไฟล์ดีกว่านะ
เรื่องของการศึกษาเรื่องของความรู้ความสามารถ

ตำแหน่งทางวิชาการล่าสุดเลยเป็นศาสตราจารย์นะจ๊ะ
เป็นอาจารย์ที่นิด้ามาก่อนด้วยจบนอกด้วย
เห็นไหมความรู้ความสามารถเพราะว่าคนนี้แหละค่ะ
จะเป็นโคศกรัฐบาลคนใหม่นะคะ
แล้วก็ไม่กังวลด้วยเพราะว่าที่ผ่านมาก็มีการทำงานกับสื่อมาก่อน
ถ้าเกิดว่าต้องมาทำหน้าที่โคศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ก็แน่นอนว่าจะอธิบายความให้ประชาชนเข้าใจได้ง่าย
ถึงการทำงานแล้วก็ผลงานของรัฐบาล
ส่วนตำแหน่งรองโฆษกอีกสองคนคือตำแหน่งโฆษกหนึ่ง รองโฆษกสาม ค่ะ
แน่นอนแล้วว่าเป็นของคุณธนกรหนึ่ง รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
คนเขาบอกว่าเป็นโคต้าของพักประชาธิปัตย์หนึ่งพักภูมิใจไทยอีกหนึ่ง
คนที่ถูกส่งรายชื่อมาจากพักภูมิใจไทยว่ากันว่าก็คือนางสาวไตรสุรี
ไตรสอนนกุลเป็นนายกอบจศรีสะเกษแล้วก็เป็นอดีตผู้สมัครรับเลือกตั้งสสบัญชีรายชื่อลำดับที่ สามสิบ
จากพรรคภูมิใจไทย คนนี้แหละค่ะถูกผลักดันให้ดำรงตำแหน่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ในสัดส่วนโคต้าของพรรคภูมิใจไทย ส่วนพรรคประชาธิปัตย์ได้มอบหมายให้หัวหน้าพรรคเป็นคนคัดเลือกนะคะ
ค่ะเอาขอคุณผู้ชมขออนุญาตนะคะย้อนกลับไปย้อนกลับไปวันที่รัฐบาลแถลงนโยบายต่อรัฐสภาหน่อยนะคะ
ให้ชี้แจงเรื่องคดีอนุมัติเงินกู้ของธนาคารกรุงไทย
ว่ามีส่วนเกี่ยวข้องจริงหรือเปล่าเนี่ยนะคะ

โพสต์เฟซบุ๊กตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้

โพสต์เฟซบุ๊คลักษณะคือท้าเลยนะท้าสาบาน

บอกว่าตอนนั้นเนี่ยกรรมการ

ทุกคนเนี่ยต้องลงลายมือชื่อถ้าไม่ลงลายมือชื่อ
แล้วจะปล่อยกู้ให้กับกลุ่มกฤษฎามหานครได้ยังไง

ถ้าไม่ใช่ไปสาบานนะคะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี่นะคะ
คุณอุตมะยังไม่ได้พูดอะไรแต่มีคนออกมาพูดเรื่องนี้แล้วนะคะ
คุณธนกรวังบุญคงชนะรองโฆษกภักดิ์พลังประชารัฐนะคะ
เปิดเผยเรื่องนี้บอกว่าเรื่องดังกล่าวผ่านกระบวนการ
หมายถึงเรื่องของการปล่อยกู้ธนาคารกรุงไทยเนี่ยนะ
ผ่านกระบวนการยุติธรรมมาหมดแล้วว่านายอุตมะไม่ได้กระทำความผิด
และนายอุตมะก็ได้ชี้แจงไปแล้วไงในการประชุมรัฐสภา
ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใด
เป็นการชี้แจงให้สังคมแล้วสังคมก็รับทราบแล้ว
ไม่จำเป็นต้องไปสาบานที่วัดพระแก้ว
เพราะว่าการสาบานไม่ใช่การพิสูจน์ข้อเท็จจริง
แต่ความจริงเนี่ยต้องพิสูจน์ด้วยเหตุและผลมากกว่านะคะ
ทั้งนี้หากนายพานทองแท้สามารถพิสูจน์ตัวในศาลกระบวนการยุติธรรม
จะให้ความยุติธรรมกับนายพานทองแท้ถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิด
นี่คือคำพูดของนายธนกรวังบุญคงชนะ
รองโฆษกพรรคพลังประชารัฐออกมาตอบโต้แทนนะคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้จับตานะคะการประชุมคณะรัฐมนตรี
นัดแรกของรัฐบาลพลเอกประยุจันทร์โอชาที่มาจากการเลือกตั้งนะ